คุณผู้ชมครับดูเรื่องราวของคุณนุ๊กสุธิดายังไม่จบนะฮะ
ที่เอาบ้านไม่ให้เขาเช่าสุดท้ายทำเป็นโรงงานเถื่อนผลิตถุงมือยางนะฮะ
แล้วก็เป็นแหล่งมั่วสุมของยาเสพติด
ถึงแม้ตำรวจจะมีการอายัดเครื่องสภาพบางส่วน
แต่มันซวยซ้ำสองตรงที่ว่าไอ้อุปกรณ์ที่ตำรวจอายัดมีคนมาขโมยไป
มาขโมยเครื่องซักผ้าไปเห็นต่อหน้าต่อตายกขึ้นกระบะไป
เขาก็เลยไลฟ์เอาไว้ในไอจีแบบนี้ให้คุณผู้ชมดูนะครับคุณนุ๊กสุธิดานะฮะ
พบว่าบ้านถูกเปิดไว้รอบบ้านเลยแล้วก็มีคนเข้ามา
ซักผ้าที่ตำรวจอายัดไว้ก่อนหน้านี้เพราะพบว่ามีการเอาไปซักถุงมือยาง
ทำเป็นโรงงานเถื่อนหายไปหนึ่งเครื่องประตูบ้านเปิดไม่ได้นะ
เพราะรีโมทมันถูกเปลี่ยนเธอก็เลยออกไปข้างนอกเพื่อไปซื้อรีโมทมาเปลี่ยน
พอกลับมาอ้าวทำไมมีรถมาขนข้าวของออกจากบ้านฉันล่ะ
เอาใครเข้ามาขนนะเอาไปดูคลิปที่คุณนุ๊กเขาไลฟ์หน่อยฮะ นะคะปรากฏบ้านที่มีคนเข้ามาในบ้านนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รับการคืนกุญแจที่ครบถ้วนนะคะก็
มีคนเข้ามาในบ้านไฟเปิดนะคะ มีของหายนะคะรวมถึงของที่ อายัดไว้ด้วยตู้ซักผ้าเนี่ยนะคะที่หายไป แล้วก็มันจะหายไปตู้หนึ่งนะคะแล้วก็มีการเปิดไฟไว้รอบบ้านนะคะ
ของหายของของมาขนของไปนะคะเราก็เดี๋ยวเราจะเอารูปให้ดูนะคะ
พอดีเราก็พยายามจะปิดบ้านนะคะ ปิดไม่ได้อีกเพราะว่ารีโมทถูกเปลี่ยน
ไม่ใช่รีโมทเก่านะคะ เราก็เลยต้องพอบ้านมันเปิดได้แล้วปุ๊บปิดไม่ได้
เราก็เลยต้องขับออกไปเปลี่ยนฐานรีโมทเพราะคิดว่าฐานรีโมทเสียหรืออะไรหรือเปล่า
นะคะ ปรากฏว่าตอนที่เรากลับมาหลังจากเปลี่ยนฐานรีโมทมีรถกระบะ ขับมานะคะ
ขนของในบ้านของเราเราก็ได้ถ่ายไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะของที่เขาพยายามจะเตรียมเอาขึ้นรถนะคะ
แล้วเขาก็ขนออกไปเมื่อวานนะคะ
มีหนึ่งเรื่องที่คุณนุ๊กฝากตั้งคำถามไปยังตำรวจชุดที่ไปจับกลุ่มเรื่องของคนเสพยาเสพติดว่า
ในบ้านนี้มีสิบสองคนทำไมจับไปได้แค่สิบเอ็ดคนและอีกหนึ่งคนทำไมไม่จับ
แถมคนนี้ก็เป็นคนขายยาให้คนอื่นด้วยทำไมไม่จับ
และตำรวจไม่เห็นสิ่งผิดกฎหมายอื่นในบ้านเหรอมันมีกองถุงมือยางเต็มไปหมด
ทำไมทำไมไม่เห็นเหรอ อะฟังคำถามที่คุณนุ๊กถามหน่อยฮะ การเสพยาเสพติดในบ้านของเรานะคะ ทีนี้จับแค่
นะคะอีกคนนึงเนี่ย เราถามนิดนึงว่า เหลือไว้ทำไมนะคะ เขา เท่าที่เราได้ได้ได้ยินมาจากการคำให้ปากคำของสิบเอ็ดคนที่โดนจับว่า ไอ้คนที่สิบสองที่มันย้อมถุงมืออยู่เนี่ย มันก็เสพด้วยนะคะมันเป็นคนเอายามาให้เสพด้วยซ้ำ ทำไมไม่จับคะ
มีอะไร เคลือบแคลงสงสัยอะไรกันหรือเปล่ายังไง นะคะทำไมไม่จับ
เรางง และเมื่อไม่จับก็ไม่เป็นไรค่ะ อืม เข้ามาเนี่ย
ไม่เห็นสิ่งผิดกฎหมายอื่นใดนอกจากการจับกลุ่มยาเสพติดเลยใช่ไหมคะ
หมายความว่าถุงมือนะคะ ทั้งหมดที่ตำรวจ เอ่อ
คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาได้ยึดไปแล้วนะคะ
เต็มรถกระบะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ ทำไมถึงไม่เห็นคะ
หรือว่าเพียงแค่คืนเดียว พวกนี้มันหายไปได้หมด
ค่ะท้องที่

ฝากคำถามไปยังท้องที่นะฮะแต่สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทางด้านของ
เจ้าหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคนะครับนะแล้วก็ตำรวจท้องที่รายหนึ่ง
แต่ก็ฝากไปยังตำรวจที่เป็นชุดจับกลุ่มว่าทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ